ดูสถานการณ์น้ำท่วมที่นครราชศรีมากันบ้างนะคะ
หนักพอสมควรเลยอยู่ที่อำเภอโนนสูงตอนนี้
รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
เมื่อวานนี้ค่ะคุณบินบรือฤทธิ์นะคะก็เดินทางไปช่วย
แล้วก็มีการควักเงินส่วนตัวเนี่ยแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นจากน้ำท่วมด้วยนะคะ
คุณบินบรือฤทธิ์แล้วก็ไทยเอกพันธ์คู่พี่น้องฝาแฝด
นักแสดงรุ่นใหญ่พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ
นั่งเรือไปเลยนะคะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่บ้านหนองอ้อหมู่
และหมู่สี่ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จากการสำรวจพบว่าน้ำยังคงท่วมสูงบางจุดเนี่ย

ชาวบ้านอยู่ในบ้านท่ามกลางน้ำมาหลายวันแล้ว
ทางคุณบินบรือฤทธิ์ก็นำถุงยางชีพและเงินส่วนตัวนี่แหละค่ะ
มอบให้ชาวบ้านครอบครัวละห้าร้อยบาท ครับ
รวมแล้วได้แจกไปประมาณสองร้อยครอบครัวได้ค่ะ
ส่วนครอบครัวไหนมีเด็กเล็กมีเด็กนักเรียน
จะได้รับเงินเพิ่มอีกคนละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมไปดูที่ถนนมิตรภาพบ้าง
หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่ค่อยเห็นเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
น้ำท่วมบนถนนมิตรภาพในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากน้ำจากอ่างลำเชิงไกลไหลเข้าท่วมเนี่ยนะคะ
ฝั่งขาขึ้นขาล่องไปหมดค่ะ
ตั้งแต่แยกบ้านตาชูตำบลตาจันท
ไปถึงแยกบ้านวัดตำบลเทพาลัยอำเภอคง

ใช่นี่คือถนนมิตรภาพห้ากิโลเมตรค่ะที่เจอแบบนี้
ระดับน้ำยังท่วมอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนะคะ
คาดว่าต้องใช้เวลาในการระบายน้ำประมาณ สองถึงสาม วัน
ระดับน้ำถึงจะลดลงสู่ภาวะปกติอะค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเป็นยังไงนะคะ
ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วแล้วค่ะ
ล่าสุดปริมาณน้ำเหลือน้ำในอ่างแค่ หกจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
ตอนนี้ทางชนรับประทานจังหวัดนำเครื่องจักรซ่อมแซมคันดินที่ชำรุดแล้วค่ะ
กำลังว่าจะถามว่าว่าจะทันไอ้ฝนที่จะมาใหม่ไหมปอ
น่าจะทันอยู่นะคะเขาบอกว่าจะแล้วเสร็จในวันอังคารนี้แล้วอะค่ะ
แล้วมวลน้ำจำนวนมากที่ไหลทะลักจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
ตอนนี้มันไหลไปที่หลายตำบลของอำเภอโนนสูงแล้ว
แล้วก็จะไหลไปลงน้ำมูลในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาต่อไป
แล้วก็แน่นอนต้องรีบซ่อมแซมเพราะเดี๋ยวถ้าน้ำมาเพิ่มอีกก็เจออีกนะคะ